ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายกันหน่อยนะ
เพราะว่าก็ยังคงเตรียมความพร้อมในการเข้าตรวจค้นจากเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่ค่ะ
โดยเช้ามืดที่ผ่านมาก็พบว่าศิษยานุสิตเนี่ยเขามานั่งสวดมนต์กันที่หน้าวัดแล้ว
ส่วนประตูเจ็ดซึ่งเป็นประตูหลักก็มีการรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนานะคะ
บรรยากาศไปติดตามกันจากคุณภูริพัฒน์บุญนิน
รายงานสดมาจากวัดพระธรรมกายเชิญค่ะ
และนี่เป็นการเข้าสู่วันที่สามแล้วนะครับ
เพื่อที่จะเข้าตรวจค้นวัดธรรมกาย
แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีท่าทีหรือความเคลื่อนไหวใดๆออกมาจากทางฝั่งเจ้าหน้าที่ในการเข้าตรวจค้นนะครับ
แต่ทางวัดนั้นมีการเตรียมความพร้อมในการตั้งรับอย่างเต็มที่
รวมถึงตรวจตรารถที่ผ่านเข้าออกอย่างเข้มงวดครับ
บรรยากาศภาพรวมของวัดพระธรรมกายช่วงเช้าของวันนี้
ยังคงมีรถของศิษยานุสิตเข้าออกอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะประตูที่ผมยืนอยู่นี้คือประตูที่เจ็ดที่อยู่ติดกับถนนคลองหลวง

ยังคงเปิดประตูให้เข้าออกเพียงด้านเดียว
และตรวจตรารถที่ผ่านเข้าออกอย่างเข้มงวด
สามารถเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายเพื่อจับกลุ่มพระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโย
แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่พบว่ามีความเคลื่อนใดแต่จนถึงขณะนี้นะครับยังไม่พบว่ามีความเคลื่อนไหวใดๆออกมาจากทางฝั่งเจ้าหน้าที่แต่อย่างใดครับ
แต่ความเคลื่อนไหวของทางวัดนั้นพบว่าบริเวณประตูห้าและหกซึ่งประตูนี้เป็นทางเข้าไปภายในปกุฏิของพระธรรมชโย
ขณะที่ด้านหน้าที่เป็นสะพานข้ามคลองนั้นมีการนำรั้วเหล็กมากั้นไว้
ไม่ให้รถสามารถเข้าออกได้ ขณะที่บริเวณโดยรอบวัดนั้นได้มีการบูรณาการ
ตั้งจุดตรวจค้นอาวุธและช่วยเหลือประชาชน
เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและป้องกันเหตุแทรกซ้อนขึ้นทั้งหมดเจ็ดจุด
โดยแต่ละจุดนั้นจะมีการตรวจค้นในรถที่จะสามารถผ่านเข้าไปใน ทางพื้นที่ของวัดโดยละเอียดนะครับ
เพื่อป้องกันมือที่สามที่อาจเข้าไปสร้างสถานการณ์ในพื้นที่
ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นยังไม่พบว่ามีความผิดปกติหรือสิ่งผิดกฎหมาย
ติที่สั่งการให้ต้องเฝ้าระวังเพื่อป้องกันการขนคนเข้ามาภายในวัด
รวมถึงป้องกันเหตุร้ายจากมือที่สามที่หวังเข้ามาสร้างสถานการณ์ให้เกิดความรุนแรงครับ
ซึ่งเมื่อช่วงกลางดึกของคืนที่ผ่านมานะครับรองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางมาที่ตำรวจภูธรคลองหลวง
ได้เรียกประชุมด่วนตำรวจที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีวัดพระธรรมกาย
เข้ารายงานผลความคืบหน้าของคดี
ซึ่งพบว่าวัดแห่งนี้ถูกดำเนินคดีไปแล้ว สี่สิบสาม คดีนะครับ
ซึ่งคดีทั้งหมดนั้นไม่เกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงินและบุกลุกป่า
สารได้ออกหมายจับไปก่อนหน้านี้
โดยแยกคดีออกเป็นเจ็ดกลุ่มได้ทั้งหมดเจ็ดกลุ่ม
อาทิคดีบุกลุกป่าจากการสร้าง อาทิคดีบุกรุกป่าจากการสร้างสะพานข้ามคลอง
คดีตามพรบขนส่งคดีกิดขวางทางจราจร
คดีทำให้เสียทรัพย์จากการวางตะปูเรือใบ
คดีก่อสร้างอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาต
คดีขุดบ่อบาดานโดยไม่ได้รับอนุญาต

โดยทั้งหมดนี้จะมีการประชุมหารือกันอีกครั้งในเวลาเก้านาฬิกาของวันนี้ครับ
รวมไปถึงต้องติดตามท่าทีจากวัดพระธรรมกายนะครับ
ภายหลังจากงดให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนมาหลายวัน
ว่าวันนี้นั้นจะมีแนวทางหรือการดำเนินการใด
หากทราบว่าถูกดำเนินคดีหลายคดี
ก็ยังไม่มีกำหนดการหรือท่าทีใดออกมาครับ
อย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้นั้นจะมีการประชุมหารือกับทางตำรวจ
เพื่อที่จะดำเนินคดีกับวัดพระธรรมกายในเวลาเก้านาฬิกาของวันนี้

ศรีวรารังศรีพมนากุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้น
จะเดินทางมาเป็นประธานในการประชุมด้วยตัวเองครับ
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดพระธรรมกายครับ